คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยนะดิฉันเนี่ยหนักอกหนักใจมาก
หันไปทางซ้ายก็เจอคุณสองคนออกกำลังกาย
ไปทางขวาก็เจอเหล่าดาราเข้าฟิตเนส
มันมีแต่คนออกกำลังกายทั้งนั้นเลย
และซุปตาของเราวันนี้ก็ออกกำลังกายด้วยเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร
ตามน้องรถเบ้นแห่งบันเทิงไทยรัฐของเราไปกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆคนเลยนะคะ
วันนี้เรามีนัดกับลูกทุ่งสาวเสียงดีธัญญาอาสยาม
วันนี้เธอมาออกกำลังกายถึงที่นี่
ว่าแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงตามเบ้นมาเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาขึ้นสังเวียน
ค่ะก็จริงๆเป็นแทบจะเป็นชีวิตประจำวันไปแล้

ค่ะก็ ถ้าว่างปุ๊บเราก็มาออกกำลังกายเลย
จริงเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลย
แล้วก็ปกติคือกินนอนกินนอนอย่างเดียวเลย

คือจนกระทั่งเราได้ละครค่ะ
เป็นละครที่มวยจ๋าเลย
ซึ่งเป็นละครที่มีแต่นักมวยเลย
แล้วตัวเราก็ต้องเล่นเป็นลูกสาวค่ายมวย

ก็เลยคิดว่าต้องเรียนมวยแบบจริงจังแล้วแหละ

พอ Facebook มันเห็นเราแบบสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็อ่าฮะ
ก็บอกขึ้นมานะครับ

แล้วก็มาฟิตเนสให้ร่างกายเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วย
ครับ อ่าลดน้ำหนักด้วย
แล้วก็อยากแบบอยากมีแบบซิกแพคด้วย
ชอบท่าไหนอะไรยังไงมากที่สุด

บอกเลยว่าท้าทายมาก
เพราะว่าจะได้เห็นธัญญาในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเลย
รอติดตามผลงานของน้องได้กับละครเรื่อง มวยสดิ้ง
มวยสดิ้ง หมัดซิ่งสายฟ้า หมัดซิ่งสายฟ้า
โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณน้องธัญญามากๆเลยนะคะ
ที่มาเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะ

ยมอยู่ข้างบนเออนางโดนจนน่วมขนาดนี้
คุณผู้ชมแต่เอาจริงนะเข้าใจน้องธัญญาเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเรื่องแรก
มันก็ต้องแบบว่ามีอินเนอร์ในเรื่องของการต่อยมวยต่อมวยอะไรแบบนี้กันหน่อย